เมื่อวานเรานำเสนออีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แม่เนี่ยพาลูกสาวที่มีอาการชักเกร็งแล้วก็ป่วยเป็นมือเท้าจีบนะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าถูกพนักงานเวรเปลล้อเลียน
บอกว่าจีบมาทำไมทำไมไม่รำมาเลยซึ่งคุณแม่ไม่พอใจมากเรื่องนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแหลมฉบังนะคะ ก็มีการสั่งสอบพนักงานเวรเปลที่ถูกร้องเรียนแล้ว รวมถึงตัวแทนโรงพยาบาลเนี่ยเข้าพบครอบครัวของผู้ป่วยด้วยนะคะ มาขอโทษนั่นเอง
ซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแหลมฉบังก็นำกระเช้าเข้าพบครอบครัวผู้ป่วยในจังหวัดชลบุรีค่ะ ไปขอโทษที่ไปมีพนักงานเวรเปลล้อเลียนผู้ป่วยที่เป็นลูกสาววัย สิบห้า ปีนะคะ
ก็บอกว่าจะปรับปรุงการบริการและจะแก้ไขปัญหานี้ไม่ให้เกิดซ้ำอีก
พ่อของผู้ป่วยบอกว่ายินดียกโทษให้กับโรงพยาบาล
และอยากฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยว่า
อย่าล้อเล่นแบบนี้มันส่งผลต่อความรู้สึกของผู้ป่วยอย่างมากค่ะ
คุณพ่อบอกว่ายกโทษให้กับโรงพยาบาลนะ
แต่ยังไม่พอใจที่พนักงานเวรเปรย์คนนั้นไม่มาขอโทษด้วยตัวเอง